อย่างที่น้องเชอรี่บอกเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
เมื่อวานนี้นะฮะหลายคนแบบตกอกตกใจช็อก

ห้าสี่เนี่ยหลายคนรู้จักคุณแยมนะ
เป็นนางเอกละครจักรวงละครพื้นบ้านนะครับ
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจนำกำลังบุกเข้าไปค้นบ้าน
แล้วก็ไปจับเรื่องของการเปิดเว็บพนันออนไลน์คุณผู้ชม
ยึดทรัพย์ได้มูลค่าประมาณนะกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท
โอ้โห เยอะมากเลย
หลายคนเห็นข่าวนี้ช็อกมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วยังมีเงินสดที่ตำรวจบอกโอ้โหมันเป็นฟ่อนเป็นปึกปึกปึกเลย

แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปเปิดบัญชีม้า
สั่งให้โอนเงินจากบัญชีม้าออกมาแล้วเอาเงินสดนี้ไปกองไปเก็บไว้ในบ้าน

ตำรวจเขามีหลักฐานมีที่มาที่ไปก็เลยเอากำลังเข้าไปจับกลุ่ม
ชื่นชอบมากเพราะว่าเธอเป็นคนสวยแล้วก็ดูแบบจิตใจดีทำบุญตลอด
เรายังเคยสงสัยเลยนะว่าสามีเธอเนี่ยทำงานอะไร
เพราะว่าเธอดูเป็นคนที่ชีวิตดีเหลือเกิน

ปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นำหมายสารเข้าไปค้นบ้านพักหรูไปจับกลุ่มนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์
หรือว่าอ้ำอายุสี่สิบสองปีนะฮะนายเชษชัยหงคำอายุสามสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวธนมลพันธ์ธมนพันธ์นะฮะพานุชิตพุทธิวงศ์หรือว่า
คุณแยมนะฮะอายุสี่สิบแล้วนะฮะแน่นอนคุณแยมเนี่ย
จากวงวงเล่นหลายเรื่องครับนะโดนข้อหาร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อ
ลามกอนาจารย์ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้
พนันออนไลน์สมคบกันเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
คุณผู้ชมนะอย่างที่บอกไปยึดทรัพย์โอ้โหร่วมเจ็ดร้อยล้านนะฮะ
มีอะไรบ้างซุปเปอร์คาร์หกคัน รถยุโรปอีกหกคัน
จอดอยู่ในบ้านนะฮะแค่รถเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทแล้วนะ
นะฮะนาฬิการูเครื่องประดับของใช้แบรนด์เนมสมุดบัญชี
แล้วก็บ้านด้วยรวมแล้วมีเงินสดในบ้านอีกไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท
ตำรวจเขาบอกแบบนี้ว่าเขาไปพบข้อมูลเครือข่ายเว็บพนัน
ซึ่งมีการรับแทงพนันถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกละเมิดลิขสิทธิ
แล้วก็มีการฉายภาพยนตร์เป็นคลิปลามกอนาจารย์อะไรก็ว่ากันไป
ในช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายนที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลว่านายเชษชัยไปถอนเงินออกจากบัญชีม้ากว่า สามสิบแปด ครั้ง

ไปจ้างคนอื่น ให้เงินเขาห้าร้อยพันหนึ่งไปเปิดบัญชีแต่เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ ค่ะ
แต่ว่าเหมือนเป็นบัญชีม้าเอาไว้ปุ๊บแล้วเอาเงินเนี่ยโอนเข้าไป
ส่วนของขบวนการนี้ก็จะไปโอนเงินจากบัญชีม้าออกมาไว้ที่ตัวเอง

อ่าถูกต้องรวมแล้วเนี่ยเป็นการเอาเงินสดออกจากบัญชีม้าสามสิบแปดครั้งรวมเป็นเงินกว่าสี่ร้อยล้านบาท โอ้โห
โดยมีนายภูมิพัฒน์หรือว่าอ้ำเนี่ยอ้ำเนี่ยเป็นสามีของคุณแย้มเนี่ย
เป็นคนสั่งการให้ถอนเงินสดออกมาจากบัญชีแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
แล้วทำไมตำรวจถึงไปเจอเงินสดในบ้านเพราะเขาสั่งให้เอาเงินเนี่ยออกจากบัญชีม้า
แล้วเอาเงินสดเนี่ยไปเก็บในบ้านของเขานะครับทีนี้แยมมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
คือแยมเนี่ยเป็นอดีตดารามระดับนางเอกช่องดังละครพื้นบ้านโอ้ในช่วงปีสี่สิบถึงห้าสี่เนี่ย
รุ่นเราสามคนเนี่ยดูทันแล้วก็จำเขาได้นะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปแต่งงานกับ
นายภูมิพัฒน์หรืออ้ำมีลูกกันสามคนแล้วก็หายหน้าออกไปจากวงการบันเทิงครับ
ทำงานอื่นอื่นอีกมากมายนะแต่ตรวจสอบประวัติย้อนหลังคุณแยม
เคยเปลี่ยนชื่อมาสองครั้งมีทั้งสิริวัฒนามีทั้งรุ้งรัดดานะครับ
นะฮะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปเขามีประสบการณ์ที่เขาไปเที่ยวรีสอร์ทหรู
นะฮะแล้วก็ไปเกิดเพลิงไหม้ขณะที่อยู่ในรีสอร์ทหรูหลังใหญ่หลังโตคืนเป็นล้านเนี่ย
นะฮะแล้วก็มีข่าวข่าวใหญ่โตว่าทรัพย์สินเขานาฬิกาของเขาเนี่ย
มูลค่าเป็นสิบล้านอยู่ในกองเพลิงแบบนี้
แต่เขาก็รอดชีวิตออกมาได้อันนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตไปแล้ว
นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยในอินสตราแกรมเขาแน่นอนเขาก็ใช้ชีวิตแบบหรูหลาเนอะ
คนก็เข้าไปส่องกันโอ้มีทั้งถ่ายรูปกับรถหรูบ้านหลังใหญ่โต
แล้วก็ตั้งแคปชั่นบอกว่าคริสต์มัสมีแค่หนึ่งวันนอกเหนือจากนั้นคือคิดถึงคุณ
นั่นไง โอ้โหคอมเมนต์ถล่มทลายโพสต์สุดท้ายเลยคุณผู้ชม
แต่เหมือนที่น้องเชอรี่พูดไว้ตอนต้นว่าหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณอ้ำสามีคุณยายเขาทำงานอะไรใช่ไหม
หลายคนบอกว่าโอ้โหอิจฉาชีวิตคุณแยมจังใช้ชีวิตประหนึ่งเจ้าหญิงเลย

ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนางเอกละครอยู่แล้วครับ
หรือจะเป็นช่วงที่ครอบครัวของคุณแยมพากันไปทำบุญทอดกระถิ่น
สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่ราชบุรีนะฮะโอ้ยก็มีการทำป้ายต้อนรับยิ่งใหญ่อลังการ
แล้วก็มีคลิปตอนโปรยเงินแจกเงินให้กับน้องหนูที่ไปร่วมงาน
เต็มไปหมดเลยนะครับในส่วนของคดีเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมพนักงานสอบสวนกองปราบรามนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
รวมทั้งคุณแยมด้วยไปส่งสารอาญาเพื่อเป็นการผัดฟ้อง
แล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าจะหลบหนีเพราะว่าอัตราโทษค่อนข้างสูงนะครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว
สุดท้ายเนี่ยนะส่งตัวให้กับราชธรรมแล้วก็รับตัวเข้าไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที
นะฮะนี่เป็นเรื่องช็อกเมื่อวานนี้แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตเหมือนกันนะครับ อืมค่ะ
ติดตามต่อไปนะว่าตกลงแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะเรื่องนี้
แต่เห็นบอกว่าตำรวจเนี่ยสืบสวนกันมานานไม่ใช่หลักแบบหลายเดือนแต่สืบสวนกันมาเป็นปี
จนกระทั่งมีหลักฐานที่มั่นใจแล้วถึงได้มาจับแบบนี้นะคะ